กลับมาดูอีกจุดหนึ่งนะครับย่านสะพานควาย
ซึ่งก็เป็นร้านค้าส่งเหมือนกัน
เราติดตามมาตั้งแต่ช่วงตีห้าว่าที่นี่คือ
เขามีการสั่งพิเศษเพิ่มขึ้นเพราะว่ามีประชาชนสั่งจองไงคุณ
ไปดูบรรยากาศตอนนี้หน่อยนะครับว่าร้านค้าส่งแห่งนี้โอ้โห
ขายแล้วก็ทยอยจัดส่งให้ลูกค้าอย่างไรบ้างแล้วนะครับ
ติดตามรายงานจากคุณมาซินีกล่อมแก้ว
รายงานมาจากซอยประดิพัฒน์ย่านสะพานควายนะครับเชิญครับ

ผู้ค้ารายย่อยค่ะได้ทยอยเดินทางมารับหนังสือพิมพ์
ฉบับประวัติศาสตร์ฉบับนี้ที่เอเย่นรายใหญ่
ย่านสะพานควายกันจนเกือบหมดแล้วค่ะคุณผู้ชม
แต่ในขณะเดียวกันนะคะจนถึงขณะนี้ค่ะก็ยังมีลูกค้าทั่วไปบางส่วนนะคะ
ที่เดินทางมาซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์ฉบับนี้ไว้เป็นที่ระลึก
ก่อนที่จะเดินทางไปทำงานในเช้านี้ค่ะ
กลุ่มคนทำงานช่วงอายุ สามสิบถึงห้าสิบ ปีในย่านปฏิพัฒน์สะพานควายสุทธิสาร
ก่อนที่จะเดินทางไปทำงานนะคะก็มาซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์ฉบับนี้
เก็บไว้เป็นที่ระลึกซึ่งตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่อย่างร้านวราพรย่านสะพานควาย
ก็คาดว่าจะสามารถปิดร้านได้ในเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาหากลูกค้าเริ่มหมดลงค่ะ
แต่ว่ายังคงมีเอเย่นรายย่อยอีกจำนวนหนึ่งนะคะ
รีบเดินทางมาซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ไปจำหน่ายต่อ
ขณะเดียวกันค่ะพ่อค้าโจ๊กย่านตลาดประชานิเวศหนึ่ง
ที่เดินทางมารับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ สามร้อย ฉบับตั้งแต่ตีห้า
เขาบอกว่านำไปจำหน่ายเป็นอาชีพเสริมและขายในราคาเดิมเล่มละสิบบาท
ที่ไม่ขึ้นราคาเพราะว่าอยากให้คนไทยได้เก็บหนังสือพิมพ์พูดได้ฉบับนี้
เป็นของสะสมที่มีคุณค่า
ก็มีส่วนช่วยในการดึงดูดกลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงานให้มาอ่านหนังสือพิมพ์มากขึ้นค่ะ
เกรียงไกรยังบอกอีกว่าได้ทดลองอ่านหนังสือพิมพ์ผ่านแอปพลิเคชันแล้ว
ใช้งานง่ายแล้วก็พร้อมที่จะแนะนำให้ลูกค้าได้ใช้
สามารถจะสัมผัสนะคะกับหนังสือพิมพ์สื่อประสม
ได้เช่นกันทุกแผงหนังสือในพื้นที่ค่ะ มาสิรีก่อนแก้วข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานจากย่านสะพานควายค่ะ